ข่าวแรกนะคะเชิญคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
มาส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ อืม
เมื่อวานนี้นะคะอย่างที่เรารายงานไปนะคะ
พี่ไทยเอกพันธ์เนี่ยลุยน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรค่ะ
เอาข้าวของข้าวสารอาหารแห้งเนี่ย
ไปให้พ่อแม่พี่น้องที่อำเภอศรีสำโรงค่ะ
ความน่ารักคือพี่ไทยแกเป็นคนอารมณ์ดีใช่ไหม

มีช็อตนึงค่ะควักเงินส่วนตัวให้คุณยายท่านหนึ่งด้วย

รักขนาดไหนนะคะ ไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ ซื้อหมากซื้อพลูนะ พอไหมนี่เท่าไหร่
รู้ไหมแบงค์อะไรแบงค์อะไร อ่า มีกี่แบงค์มีกี่แบงค์ สองแบงค์รวมกันเป็นสามพัน แบงค์พัน สองแบงค์ สองพัน สองพัน ซื้อหมาซื้อปูนะ เอาไหมนี่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โอ๊ยเอ็นดูอ่ะค่ะ ยแต่คุณยายความจำ ดีมากเลยนะคะ
พี่ไทยแกก็แซวนะคะว่าสองใบเป็นเงินเท่าไหร่นะ

หรือเปล่าคุณยายบอกว่า สองพัน
นี่นะคะคุณยายเนี่ยอายุเยอะแล้วนะคะแต่ยังจำสีแบงค์แล้วก็นับเลขถูก

ไม่ได้ได้ไงโดยเฉพาะวันที่หนึ่งที่สิบหกโหแม่นเลย

น้ำทุ่มสูงขนาดไหนพี่ไทยก็ยังบากบั่นค่ะ
ถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มกว่า หนึ่งพัน ชุด
ขนลงเรือเข้าไปนะคะแล้วก็ส่งให้พี่ป้า จริงนะคะส่งให้ถึงแบบบันไดบ้านนี่ไปถึงหัวกระไดบ้านเลย
ยังเปิดใจกับทีมข่าวของเราด้วยนะคะว่า ทันทีที่รู้ว่าจังหวัดสุโขทัยน้ำท่วมสูงก็รีบระดมกำลัง
หาข้าวของมาช่วยพ่อแม่พี่น้องทันทีค่ะ
โดยพอมาถึงก็เห็นสภาพท้องนาท้องไร่ที่เห็นด้านหลังเนี่ย

ไปหมดเลยแกก็บอกอุ๊ยสงสารมากจริงนะคะ
ก็จะปักหลักช่วยเนี่ยชาวสุโขทัยแล้วก็ชาวระแวกนั้นเนี่ย

ฟังเสียงพี่ไทยหน่อยค่ะ พริกนะฮะเป็นพันๆต้น เป็นพันๆต้นนะต้องตัดทิ้งหมดเลยข้าวของเสียหาย
ครับแต่เราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจและก็ดีใจ
ที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือถึงแม้จะเป็นกำลังเล็กแต่เราได้สร้างขวัญและ
กำลังใจให้กับพี่น้องให้เขามีรอยยิ้มให้เขาได้
ถึงพี่บินเอกพี่บินบรรลือฤทธิ์เนี่ยค่ะ คือเมื่อวานนี้นะคะพี่บินติดภารกิจ ทำบุญครบรอบวันคล้ายวันเกิดให้คุณแม่ปรางทิพย์เนี่ย ค่ะตามภาพหน้าจอเลย ค่ะ ก็ทำบุญกับครอบครัวที่วัดบางแวกกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็มีครอบครัวร่วมพิธีถวายสังฆทานแล้วก็กรวดน้ำ จ้ะ อืม อื ม ค่ะ ค่ะ
อุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่ด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากเคลียร์งานเสร็จนะคะ พี่บินก็จะรีบตามมาสมทบพี่ไทยที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ แล้วนอกจากที่จังหวัดสุโขทัย
วันนี้พี่ไทยก็บอกกับเราด้วยนะคะว่าจะไปช่วยพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดสิงห์บุรีด้วย น้ำใจ
ช่วงนี้ก็คือน้ำท่วมสูงในหลายพื้นที่นะคะ
ก็ส่งกำลังใจตรงนี้ให้เลยค่ะ
คุณผู้ชมเนาะคนใจดีคนใจดีแบบนี้เราก็ต้อง
กระจายข่าวให้หน่อยบอกต่อให้หน่อยน้ำใจโอ้โหไปทั่วจริง